ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเพราะอะไรเพราะวันหยุดยาว
ก็นี่ไงช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเดินทางกันเยอะเราก็อยากเตือนใจเตือนภัยกันไว้ค่ะ
คุณผู้ชมขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะมาดูอย่างเหตุการณ์นี้ค่ะ
เมื่อมีรถกระบะขนสับปะรดขับมาแล้วเขาบอกว่ามีรถหกล้อ
อยากจะยูเทิร์นกลับรถค่ะแต่พี่กลับรถแบบเนี้ย
สุดท้ายทางตรงเขาจะเบรกยังไงเลยเกิดภาพอย่างที่เห็นค่ะ
โอ้โหคุณเห็นทั้งสองมุมเลยอะ เออ ใช่ คือเห็นเนี้ย
แล้วก็บอกเลยว่าเต็มจริงเ ต็มเต็มคันค่ะนะคะ ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์เห็นชัดเจนแล้วว่า
รถคันไหนมายังไงนาทีระทึกจริงจริงรถหกล้อที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ
กำลังจะกลับรถกระบะเขามาทางตรงเขาเบรกไม่ทันอยู่แล้ว
สุดท้ายชนอย่างจังค่ะโอ้ยคนเจ็บเยอะเลย แล้วเนี่ยดูสิ
คือจู่คุณคิดจะกลับมาอยู่เลนไหนมันไม่ได้อยู่เลนที่สำหรับกำลังจะยูเทิร์นไง
คือคุณอยู่เลนซ้ายสุด แล้วเนี่ยต้องฝ่าไปตั้งกี่เลน
สองเลนกว่าจะไปยูเทิร์นได้ และถนนค่อนข้างกว้าง
อย่างที่คุณอริยาบอกคือเลนซ้ายสุดแล้วคุณจะไปเข้าขวาสุดเพื่อกลับรถ
จริงมันทำไม่ได้แล้วคุณอาจจะควรไหมขับรถตรงไปที่แยกหน้า
แล้วไปเข้าขวารอกลับรถดี ไหม่ นะคะอะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณปากทางบ้าน ใช
ฝ่ายน้อยถนนลำปางงาวค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
หลังเกิดเหตุนะคะรถกระบะอิซูซูสีขาวค่ะ
สภาพด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยพังยับเยินค่ะ
ตัวเครื่องถึงขั้นหลุดออกมาจากตัวรถเลยอย่างที่เห็นคุณผู้ชมแบบนี้
แล้วมีสับปะรดเนี่ยกระจายเกลื่อนถนนโอ้ยผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
มีถึงสี่คนเลยนะคะบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
ส่วนอีกสองคนเนี่ยติดอยู่ภายในรถซึ่งกู้ภัยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างค่ะ
เพื่อนำร่างช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาใช้เวลาเกือบสามสิบนาทีค่ะ
แล้วก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี
สรุปแล้วก็มีคนเจ็บสี่ราย นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะ
คือในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยังมีรถบรรทุกคันที่เราเห็นนะคะ
ก็คือสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหายแต่ว่ารถคันนี้คือเขาไม่ได้มีคนได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถกระบะคันนี้ก็คือขับกระบะบรรทุกสับปะรดนั่นแหละเขามาจากไหน
มาจากบ้านท่าสีที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง จะไปส่งสับปะรดที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
ก็ขับมาค่ะแล้วก็เลี้ยวกระทันหันจะกลับรถ
สุดท้ายเนี่ยรถกระบะเขาเบรกไม่ได้อะก็ชนแบบนี้
ที่อยู่แถวนั้นจริงเอาจริงนะภาพมันชัดเจนเลย

เดี๋ยวตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องมีการสอบสวน
อะเดี๋ยวมาดูกันใครผิดกันแน่
แต่ดูแบบนี้เราก็น่าจะรู้เบื้องต้นแล้วล่ะ